นักต่อสู้ช่วยมีสมาธิในการแข่งขันก่อนนะครับ โอ้โห

นักมวย มีมีสมาธิหน่อยนะครับ นักต่อสู้
เนี่ยปกติเห็นเธอจับไมค์ร้องเพลงอย่างเดียวโชว์ลีลาผู้สาวขาเลาะมาคราวนี้ค่ะ
ลำไยหายทองคำเปิดประสบการณ์ครั้งใหม่นะฮะมาเป็นริงเกิลหรือว่าเป็นแบบ
สาวถือป้ายบอกราวเออ
ในแต่ละรอบของการแข่งขันชกมวยนั่นเองนะคะก็บอกเลยว่างานร้องเพลงก็แน่น
แถมควบโชว์ตัวไปด้วยค่ะ
เสียงปกติลำไยเนี่ยจะมีเอกลักษณ์คือเสียงแหบใช่ไหมคุณ
เจอนักข่าวครั้งนี้แหบกันไปใหญ่ค่ะ
แต่ขอบอกว่าเธอก็ยังพลังเหลือล้นอยู่เหมือนกันนะคะ
ผลงานเพลงครั้งแรกของเธอกับพี่เสกโลโซ
กำลังและจะปล่อยออกมานะคะเตรียมเลยค่ะเคลียร์คิวเพื่อจะได้เดินสายออกทัวร์ร่วมกับร็อกเกอร์ชื่อดังด้วยนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายทำเรียบร้อยแล้ว เอ็ม วี ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมตัว